ใส่ไข่ สดใหม่

กลับมาทำงานกันนะคะหลังจากหยุดสงกรานกันมายาว

อัดเทป อ่าวันนี้วันนี้วันนี้ล่ะแม่วันนี้คนจะบอกว่าเราอัดเทปหรือเปล่า
โชว์หน่อยนี่กินโชว์หน่อยไหม ตรงเนี้ยตรงข้ามเนี้ย
โอ้โหคนไปต่อคนซื้อข้าวเหนียวมะม่วงกันเยอะมากเลยอะ
วันนี้เป็นปรากฏการณ์ข้าวเหนียวมะม่วงซึ่งดีใจ
มะม่วงเนี่ยราคามันตกมานานแล้ว

คนที่ใส่ให้พี่ได้เป็นโควิดเลยป่ะกินได้ใช่ไหม
จีน่าจีน่าจีน่าใส่เหรอ?
ใครใส่ ไอ้หมีภู เป็นโควิดเปล่า หรือหมีภู

มีการตรวจโควิดกันแบบหนาแน่นมาก
ที่ไทยรัฐทีวีนี่เข้าไปที่ตรวจโควิด

เว้นระยะห่างกันแบบชัดเจนเลยนะคะ ผมฉันจะต้องเป็นอย่างนี้อีกตลอดไปนะฮะ อีกสิบสี่วัน
เพราะว่าคนทำผม เกมไปแล้ว เออไม่มันแตกต่างจากทรงเดิมไง พูดนิดนึงอะ ไม่หรอกมัน

ฟู่เฉิง อะไรควบฟู่เฉิงวะ ไม่จริงๆไป
หมดแล้วทีมงานฉันวันนี้โปรดิวเซอร์รายการของฉัน เอาแล้วใครทำ

เธอติดหมดเลยติดหมดเลยแล้วแบบว่าอ้าวฉันบอก
ก็ให้แบบทีมงานเฉพาะกิจมารวมกัน

ไม่ต้องให้เขาตัดแล้วล่ะตัดไปตัดร้านนี้เหอะ จม จริง
จมผมบอกเลยนะต้องใช้ว่าจมปลักอยู่นาน โอ้โห
กล้องแก้วไปแล้วดีใจเธอดีใจเหรอ เกมไปแล้วดู
มันอมหิต คือกล้องตัดให้คุณมันตัดไม่สวย

ไม่แล้วพี่ชอบตัดแบบนี้คือตัดที่บาร์เบอร์อย่างเงี้ยสวย

จากคนรอบตัวเรามันติดหมดเลย
แล้วยิ่งแบบกลับมาเปิดทำงานวันนี้ใช่ไหมคะ
ดังนั้นเนี่ยจริงๆหลายๆท่าน ก็บอก แล้วว่าเราต้อง หนุ่มหิวข้าวเหรอกินข้าวเหนียวมะม่วงขนาดนั้นอะ อ้าวก็เขาบอกให้มาให้กินก็กินอะ หืม หมดแล้วไม่ไหวแล้วกินก่อน ใช่ให้กิน พี่หนุ่มต้องแรปด้วย ต้องแรปก่อนกินด้วย นางหิวจริงนั้นอะ หิวตั้งแต่ในห้องแต่งตัว เมื่อกี้ อร่อย เจ้าเจ้านี้ก็อร่อยแม่ เจ้าไหนวะ
ชื่ออะไรนะ ตรงเนี้ย เมื่อกี้ฉันกินขนมโตเกียวมาแล้วสี่อัน

มันก็ดูน้อยลงด้วยนะคะอย่างถ้าเป็นวันนี้เลยเนี่ย
ถ้าติดเชื้อรายใหม่ที่เข้าระบบ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ราย

ทุกคนก็เข้าสู่แบบว่ากินยา

คนรอบตัวเข้าซื้อฟ้าทลายโจรเองไปซื้อยา

คือรักษาตามอาการส่วนใหญ่แล้วก็รักษาตัวเองที่บ้าน

เราก็เลยเห็นตัวเลขอาจจะดูแบบว่าไม่สูงมาก

รออีกสักสามถึงเจ็ดวันหลังจากนี้ไปนะคะ
ว่าตัวเลขมันจะดีดสูงขึ้นหรือเปล่า
เพราะว่าผู้เสียชีวิตก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ราย

การกระทรวงสาธารณสุขก็มีการเปิดเผย
ถึงการเตรียมรับมือสถานการณ์ต่าง

ตอนนี้ท่านบอกว่าเน้นเรื่องเวชพันธุ
สถานพยาบาลให้มีความพร้อมอย่างเต็มที่
โดยผู้ป่วยที่จะเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาล
อย่างที่บอกไปก็คือต้องเป็นผู้ป่วยที่มีอาการแล้ว
แล้วก็เป็นผู้ป่วยหกศูนย์แปดนะคะเป็นผู้สูงอายุ

สำหรับผู้ที่ติดเชื้อแล้วไม่มีอาการอย่างที่เราคุยกันนะคะ

จากจบได้ยาไปตามโรคตามอาการที่เป็นอยู่

แล้วก็ไม่จำเป็นต้องกินยาฆ่าเชื้อไวรัสนะคะ
ยืนยันว่าฟาวิพิราเวียยังมีเพียงพอ

ซึ่งคุณอนุทินพูดเสมอว่าเวชพันธุ์ไม่ใช่สิ่งที่น่าเป็นห่วง
เพราะว่ารักษาตามอาการโดยตนเนี่ยค่ะเตรียมเสนอต่อที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่
ในวันศุกร์ที่ยี่สิบสองเมษายนนี้
ก็คือเรื่องการผ่อนคลาย
เพื่อที่จะให้ทุกอริยบทต่างในการทำเนี่ย

ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจเอ่ยการทำมาหากิน
ชีวิตผู้คนต่างความสะดวกของประชาชน
อันนี้ คือทำยังไงให้ไม่กระทบความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการติดเชื้อ อืม
ถ้าสมมุติตอนนี้เราเห็นเองอย่างที่เกาหลีใต้เองเนี่ยค่ะ

มาตรการโควิดต่างผ่อนปลนหมด
ยกเว้นอยู่อย่างเดียวที่ยังต้องทำคือ

นอกนั้นคือไม่ได้จำกัดเรื่องเวลาแล้ว
คุณจะไปสถานที่ท่องเที่ยวสถานบันเทิงอะไรต่างนานา
คือไม่จำกัดเวลาแล้วนะคะ
เห็นไหมเพราะว่าเห็นดาราที่ไปทรงสวิตเขาไม่ใส่หน้ากากกันแล้วอะ
ไม่แต่ก็คือดูดู จาก คลิปอะ ดูจากคลิปทั่ วไป เออ อย่างเห็นใครก็ไปเดินซื้อของตามร้านตามร้านเขาไม่ใส่กันแล้วเนาะหมาย ถึงว่าในในในoutdoor ข้าง นอกอะไรอย่างเงี้ย
คุณอนุทินบอกว่านั่นเป็นสิ่งที่จะต้องทำนะคะ แต่เรากลัวว่าประชาชนจะตื่นตระหนก อืม
ก็เลยอยากจะให้ผ่านช่วงสงกรานไปก่อนทีนี้เนี่ยเมื่อมันผ่านไปแล้ว
สถานการณ์ต่างไม่มีอะไรที่เกินขีดความสามารถหรือว่าความคาดหวังของเรา
ก็จะหามาตรการผ่อนคลายให้ได้มากยิ่งขึ้นดังนั้นเดี๋ยวรอดูว่า
หลังจากประชุมสอบคอชุดใหญ่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้แล้วเนี่ย
ตัวเลขด้วยก็มีส่วนรวมไปถึงว่ามาตรการเนี่ยจะได้ผ่อนคลายหรือเปล่า
เพราะว่าเราก็อยากจะกลับมาสู่ภาวะปกติกันนะคะ
เห็นอยู่ในสายตาตลอดว่าพี่กำลังอร่อย
เหมือนกับครั้งหนึ่งอเจ้าที่คนอยากกินอะไรนะ
เออไปแบบไปนั่งที่ไปออตกแบบกุ้งเผาไม่เหลือสักตัว

คุณนะคุณนะ คุณนะ พี่มดได้ตาม
พี่มดนี่เขาตามกระแสจริงถูกต้อง

พี่หนุ่มเขายังลงรูปเลยเห็นไหมตามกระแส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ไม่เพราะว่าวันนี้นายกเขาออกมาพูดเรื่องนี้อยู่
เขาก็เลยพูดกันถึงว่ากรณีข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยแหละ
นะฮะนี่การเสนอให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม
ว่าเป็นเรื่องของคณะกรรมการที่จะดำเนินการเอง

เรื่องอาหารเอ่ยธรรมชาติเอ่ยสุขภาพเอ่ย
เขาบอกจริงแล้วซึ่งตนเนี่ยเป็นคนกำหนดเองว่า

เพื่อให้คนสนใจรวมถึงให้ความสำคัญกับประเทศไทย

เอาล่ะ ไปฟังสักนิดหนึ่งก่อน

เรื่องอาหาร เรื่องธรรมชาติ เรื่องอะไรต่างที่เรามีอยู่
ว่าประเทศไทยเราเป็นจำเป็นที่จะต้องสนับสนุน
เขาบอกผู้สื่อข่าวเป็นคนทักท้วงขึ้นมาเองว่าพูดผิดนะท่านท่านนายกท่านพูดผิดเองผู้สื่อข่าวบอกว่าตอนเนี้ยประเด็นคืออันนี้เห็นกับตาเลยคือตัวเองอยู่แถวลาดพร้าว

วันนี้ขายดิบขายดีผิดปกติ ผิดปกติจริงจริง คนแน่น
แม้กระทั่งเนี่ยตรงข้ามไทยรัฐทีวี

เต็มหมดทุกร้าน เขาไม่อยากจะเชื่อเลยจริงจริง
ทั้งทั้งที่เกษตรกรเขาบ่นกันมานะครับว่าจริงแล้วมะม่วง
มะม่วงตกต่ำมากในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
มะม่วงตกต่ำจนน่าสงสารเกษตรกรเลยล่ะ
เกษตรกรที่เขาปลูก สวนมะม่วงอะไรต่างนานาเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าเขาอยากจะเอามะม่วงเนี่ยนะฮะ
ไปให้กับท้องน้องมิลลิเลย ตอนเนี้ยอืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้มะม่วงนี่คือราคาตกต่ำ
ขณะที่เกษตรกรเอามะม่วงมาเทกองทิ้งเลย
เพราะเขาบอกว่าราคามันไปแบบยี่สิบบาทอย่างนี้พี่
คือมันน้อยมากเลยพอมีกระแสนี้ขึ้นมากลายเป็นว่า
คนมีความต้องการทานมะม่วงมากขึ้นอย่างนี้

วันนี้อำภาวันที่จังหวัดนครที่กำแพงเพชรเขาบอกว่าเฮ้ย
น้อง ดูดิ เฉพาะจริงแล้วเนี่ยเขาจะขายข้าวเหนียวเฉพาะ
ช่วงฤดูมะม่วงเท่านั้นหลังจากนี้ไปก็จะหยุดขายเนื่องจากเอ่อ
ว่าเป็นเหมือนของที่เขาทำอร่อย
ชาวกำแพงเพชรก็จะรู้ว่าเขาทำอร่อย
ก็เลยต้องมาขายในช่วงหน้ามะม่วงอย่างนี้

ก่อนใคร ผมขอข้าวเหนียวมะม่วงนะส่วนลงศพส่งให้มดดำเลย

ไม่ต้องส่งพัดลมมาให้หนูนะคะที่อยู่ข้างหลัง

อีหนุ่มใส่เธอก่อนเลยอีบ้า

ไอ้ mango sticky rice ปรากฏ

อเมริกา ประเทศที่สาวมิลลิเนี่ย

ชาวต่างชาติก็เลยเฮ้ยมันคืออะไร

มัสมันของเราเคยได้รับโหวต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

ก็กินโอ้ยดูดูเห็นพริ้ม
เห็นไหมพริมแม่ เห็นไหมล่ะโอ้ยพริม เอาไปเคารพธงชาติแป๊บนึงค่ะหกโมงแล้ว

รองหัวหน้าพักอดีตรองหัวหน้าพัก

อะไรนะอดีตรองหัวหน้าพักเธอ
ชื่อร้านมูฮามัติรสดีหรือเปล่าคะ?

เตย เอ้าไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็
กรณีของที่ทนายตั้มเนี่ยออกมา

ไปร้องนะครับว่ามี

ไปพยายามจะล่วงละเมิด

แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยก็มีประเด็นอีกเยอะแยะมากมาย
รวมไปถึงคนที่เป็นเหยื่อเนี่ย
หลายปีเนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นด้วยนะครับ
คือเรื่องนี้นะฮะทางพลตรวจตรีไตรลงผิวพันธ์นะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้มีการประชุมติดตามคดีนะครับ
ในกรณีของอดีตรองหัวหน้าพักท่านหนึ่ง
ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาคดีข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
และกระทำอนาจารย์ต่อหน้าธรกำนันนะครับ

หลังจากมีผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความไว้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ทางด้านพลตรวจตรีไตรลงท่านก็เปิดเผยนะครับว่า
ตอนนี้มีผู้เสียหายมาแจ้งความไว้นะครับที่สนลุมพินีทั้งหมดสามราย แล้วก็ที่จังหวัดเพชรบุรีอีกหนึ่งราย โดยทั้งสี่คดีดังกล่าวนะฮะตำรวจสนลุมพินีได้ได้สอบปากคำแล้ว ซึ่งคำให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะครับอีกทั้ง
ยังสามารถรวบรวมพยาหลักฐานได้ส่วนจะมีการเข้าไปตรวจค้นพื้นที่
ห้องพักที่ใช้ก่อเหตุหรือไม่เนี่ยนะฮะ
ยืนยันนะครับว่าตำรวจนั้นจะทำไปตามขั้นตอนของกฎหมายครับ

มีผู้เสียหายที่ถูกกระทำอนาจารย์ในจังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้ก็พบว่ามีการเข้าแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนที่มีการมองว่าระยะเวลาของคดีที่เกิด

ทำให้พยานหลักฐานสูญหายไปไม่ครบถ้วน
รับนะครับว่านี่คือความท้าทายของตำรวจครับ
ที่จะต้องสืบค้นพยานหลักฐานต่างๆเพื่อเอามาพิสูจน์ข้อเท็จจริงนะฮะ
นอกจากนี้นะครับยังกล่าวถึงกรณีที่มีนายตำรวจยศพันเอก
ซึ่งเป็นคนสนิทของ นักการเมืองท่านนี้เนี่ยนะครับ
มีข่าวลือว่านำเงินจำนวนนึงเนี่ยไปจ่ายให้กับผู้เสียหายให้ยอมความเนี่ยนะฮะ
ทางด้านของพลตรวจตรีไตรรงค์ท่านก็ยืนยันนะครับว่าถ้าหากมีพยานหลักฐานใดๆก็ตามแต่
แล้วก็ชี้ชัดนะครับว่ามีคนที่เข้าไปยุ่งเหยิงกับคดีเนี่ย
ตำรวจสามารถยื่นต่อศาลนะครับเพื่อขอเพิกถอนการประกันตัวชั่วคราวได้
รวมถึงมีผู้เสียหายอีกห้าหกคนเนี่ยนะฮะจะเดินทางเข้ามาแจ้งความอีกด้วย
ตนเองเนี่ยจึงได้เตรียมเจ้าหน้าที่เอาไว้รอรับนะครับซึ่งหากพบว่าเกิดในพื้นที่สน.ลุมพินีก็จะมีการดำเนินการได้ทันทีครับ ขณะเดียวกันนะครับก็แน่นอนนะว่าหลังจากที่มีประเด็นข่าวเกิดขึ้นนะฮะ ทุกอย่างเนี่ย ก็พุ่งตรงพุ่งเป้านะฮะ อืม
ไปที่คุณปรินนะฮะคุณปรินพานิชภักดีอ่าถูกไหมฮะอ่า
พนิชพักขออภัยนะผมพูดผิดเนี่ยนะฮะก็ก็เป็นเป็นเป็นเป็น เหมือนตกเป็นผู้ต้องหา
เพราะว่ามีคนไปแจ้งความคุณปรินก็ออกมาบอกว่าเขาเองเนี่ยไม่ได้รู้อะไรเลย

ส่วนทางด้านของนายศรีสุวรรณจันยงนะครับเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย

ก็ไปร้องต่อ
เลขาธิการสำนักงานกกตนะครับในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมือง
เพื่อขอให้ใช้อำนาจตามกฎหมายพักการเมือง สองพันห้าร้อยหก
ในการแจ้งไปยังพักประชาธิปัตย์

อันเกี่ยวข้องกับมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยนะฮะ
โดยทางพี่ศรีเนี่ยก็เปิดเผยบอกว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของเลขาธิการกรกต.
ในฐานะนายทะเบียนพักการเมือง
ที่จะต้องดำเนินการแจ้งให้พักประชาธิปัตย
ปฏิบัติตามข้อบังคับพักโดยเร็ว
วและคณะกรรมการบริหารพักละเลยหรือไม่แจ้งให้เลขาธิการ
กรกตทราบภายในเจ็ดวันตนก็จะต้องแจ้งให้กรกตนั้น
พิจารณามีคำสั่งให้คณะกรรมธิการหรือกรรมการบริหาร
พรรคประชาธิปัตย์พ้นจากตำแหน่งทั้งคณะ ทั้งคณะเลย
เนี่ยและห้ามกลับมาดำรงตำแหน่งในภาคการเมือง
อีกจนกว่าจะพ้นยี่สิบปีไปแล้ว อืม โอ้โหยี่สิบเลยเหรอ
คือไปร้องแต่เขายังไม่รับถูกต้องไหมล่ะ พี่ศรีไปวัน

ก็คือทางพี่ศรีเขาจะแจ้งกรกตให้พิจารณานั่นแหละ
ว่าให้มีคำสั่งคณะกรรมการบริหารพรรค

ถ้าเกิดว่าไม่มีการแบบทำอะไรอะไรอย่างเงี้เนอะ

ที่การพักอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดก็ต้องโดนเหมือน
ถ้าสมมุติคิดไม่ออกบอกไม่ถูกตอนที่ยุบพักของอนาคตใหม่อย่างเงี้ย
กรรมการบริหารพักก็จะโดนยุบไปทั้งหมดเลย
แต่สอสอก็ยังย้ายย้ายพักได้

เรื่องเรื่องเนี้ยใช่เรื่องที่ออกมาคลิปทรงคลิปเสียงต่างใช่ไหมคะ
อืมอืมเพราะว่าอืมวันนี้ผมก็ทำเรื่องนี้

ข้าวเหนียวชนทิชาข้าวเหนียวมูลกะทิสด
เป็นร้านธรรมดาง่ายเลยเนี่ยอันนี้ใช่ไหมพี่หนุ่ม

ใช่ร้านนี้ค่ะเนี่ยคุณแม่ส่งมาให้แล้วชื่อร้านนี้ชนทิชา
เพราะปกติหมอม้าจะเป็นคนแบบให้อีไปซื้อให้
แล้วก็จะไม่รู้ว่าชื่อร้านอะไรอร่อยนะคะลองดู
ในระหว่างนี้ก่อนเข้ามาอ่านรายการ
ฝนมาเต็มไหมคะพี่

ที่ดอนเมืองนี่ โอ้โหหนัก ดอนเมือง นี่ คือที่ดอนเมืองเนี่ยค่ะ
ซึ่งเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวกรุ๊ปทัวร์เนี่ยค่ะ
เป็นอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศอาคารหนึ่ง
กำแพงมันพังถล่มลงมาพี่
เบื้องต้นเนี่ยไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ทางท่าอากาศยานดอนเมืองอยู่ระหว่างเร่งนำวิศวกร

ถลบลงมาจากแบบบนฝ้าข้างบนเนี่ยคือลงมาเลย

เพราะว่ากรมอุตุเนี่ยเขาก็มีการออกมาประกาศเตือนเรื่องของ
พายุฤดูร้อนนี่แหละค่ะบริเวณประเทศไทย
โดยระบุบอกว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปลานกลางเนี่ย
มันมีการแผลลงมาปกคลุมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะคะ
โดยมีลักษณะของพายุฝนขนองลมกระโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกบางแห่ง
รวมทั้งจะมีฝนตกหนักแล้วก็ฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้จึงขอให้ประชาชนนั้นระมัดระวังอันตรายจากภัยดังกล่าวค่ะ
รวมไปถึงขอให้เพิ่มความระมัดระวังในเรื่องของการสัญจรผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าขนองด้วยนะคะ
มันอาจจะทำอันตรายจากลมกระโชกแรงแล้วก็ฟ้าผ่าได้ด้วย
ส่วนเกษตรกรเนี่ยค่ะก็คือควรจะต้องเตรียมการป้องกันแล้วก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรด้วยในช่วงนี้
สำหรับจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบนะคะภาคเหนือก็จะมีที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนพะเยาน่านแพร่ลำปางอุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์
ถ้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะก็มีเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมามหาสารคามบุรีรัมย์แล้วก็สุรินทร์
ภาคกลางเองเนี่ยนะคะก็มีตั้งแต่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาสมุทรสมุทรสงครามสมุทรสาครกาญจนบุรีนครปฐมราชบุรีรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลเกือบหมดเลยนะคะพี่

ภาคตะวันออก สะแก้วนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทรา ชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนี่หมดเลยค่ะ
ภาคใต้ก็จะมีเพชรบุรีแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์นะคะก็คาดการณ์เอาไว้ว่าน่าจะได้รับผลกระทบในช่วง สองถึงสาม วันนี้นะคะ
ต้องระมัดระวังเรื่องฝนนิดนึงเพราะว่า
สงกรานที่ผ่านมาดูเหมือนอาจจะไม่ได้ตกหนักมากแต่ปรากฏว่านี่แหละค่ะพอ
เข้าวันจันทร์ปั๊บฝนมาทันทีค่ะ

มีมาเบาแต่ร้อนร้อนมากคุณกลับบ้านเป็นยังไงคะ ที่ลำปางหนูแม่สุด สี่สิบสี่สอง หล่อนกลับบ้านปะเนี่ย

ไม่อยากให้ใครมามองว่านายกปกป้องผมหรืออุ้มผมนี่และผมไม่อยากใช้
นายกนะเอาจริงแล้วก็ไปเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็ทุกอย่าง
โบ้เขาพร้อมที่จะพิสูจน์พิสูจน์ทุกอย่างเลย
แต่กรุณาว่าขอให้เป็นไปด้วยความยุติธรรมจริง
อย่าเอาความอคติมากันแกล้งกับเขา
แล้วก็ความคิดที่ไม่บริสุทธิ์มาเล่นงานผมก็แล้วแต่เขาบอกว่า
ที่ผมอะยืนยันว่าที่ผมไปกราบนายกเนี่ย
ขออนุญาตนายกเพื่อออกมาเคลียร์ตัวเองเลย

นี่คือหลายคนติดตามกันมา
แต่เราติดตามอะไรมังกรฟ้า
กองสลากออนไลน์นะฮะ พลัส พลัสกองสลาก พลัส วันนี้
คุณเสกสกลอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมน
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขามีการอ่านแถลงลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
ด้วยสำนึกรับผิดชอบ

เนี่ยซึ่งเขาเป็นข้าราชการการเมืองประจำ
เขาบอกว่า ไปกราบลานายกแล้วล่ะ
อย่างที่พี่มัมเล่าให้ฟังไปนายกก็ไม่ได้ปลดนะ
นายกไม่ได้เป็นคนปลดเขานะเขาไปกราบลาเอง
เพราะเป็นความต้องการของตนเองเพื่อไม่ให้กระทบต่อท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะ
แล้วก็พิสูจน์กระบวนการทางกฎหมาย
ก็คือกรณีคลิปเสียงเนี่ยเราจะเห็นว่าคลิปเสียงนั้นเป็น
เป็นข่าวที่ทุกคนนำเสนอหมดเลยแล้วก็ยังไม่มีคำตอบ
ถ้าสมมุติจะพูดแล้วเป็นสองข้าราชการการเมืองที่ตำแหน่งใกล้ชิดนายกนะ
เพราะทั้งสองท่านก็ทำงานใกล้ชิดนายกเนี่ยเป็นการพูดคุยกัน
ก็เลยบอกโอเคล่ะเขาจะออกมาพิสูจน์กรณีคลิปนี้ให้บริสุทธิ์ใจ
และถือว่าได้ทำงานเสร็จสิ้นภารกิจในการแก้ปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเรียบร้อยแล้วนะ
เขาบอกเขาแก้หมดแล้วนะแปดสิบบาทเนี่ยเขาแก้หมดแล้วเพราะงวดที่ผ่านเนี่ยแปดสิบบาทจริงจริง
เพราะมันเหลือเต็มแผง มันเหลือเต็มแผงจริง นะครับ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานเลยว่าหลังจากที่นายเสกสกลเนี่ยได้รับตำแหน่งประธานอนุกรรมการการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหา
หรือการเสนอขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยในราคาเกินกว่าที่กำหนด
ประกอบกับมีคลิป กรณีที่เกี่ยวยงกับการจัดสรรโคต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยเงินสิบห้าล้านบาทเนี่ย
มันก็เลยเกิดเสียงวิภาควิจารณ์ฮะว่าเอาละคลิปเนี้ยหนึ่งเป็นคนใกล้ชิดกับนายกรัฐมนตรีด้วยถูกต้องไหม
เราจะเห็นแล้วนายกเป็นคนสั่งกำชับด้วยซ้ำไปว่าต้องไปแก้ไขนะปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลแปดสิบบาทคุณลงไปทำแล้ว
อ้าว แล้วทำไมมีคลิปเสียงออกมา คลิป เสียงออกมา อืมตามมาติดติดเลย ค่ะอันนั้น
แล้วคนก็รอว่าอ้าวแล้วจะเป็นยังไงต่อไปแล้วก็ อันอันนี้ตอนกองสลากพลัส
กองสลากพลัสมันจะมีผลต่อนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า อย่าลืมนะวันนี้ที่ไหนแล้ว
สิบเจ็ดเดือนหน้า อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล แบบแบบลงมติด้วยนะฮะ
หมายถึงว่าจะมี อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีท่านใดก็จะไล่มา
หรือจะอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกแล้วคนนี้มีการยกมือว่าไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจด้วยนะ
อืมเดือนหน้าเขาก็เลยว่าอ้าวมันอาจจะมีผลกระทบต่อนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า
เพราะว่าเป็นเจ้าของนโยบายค้าสลากเกินราคาเลยเกิดแรงกดดันหลายอย่างหลายอย่างหลายด้านเนี่ย
จนทำให้เขาต้องลาออกเนี่ยใช่หรือเปล่านี่เขาก็ออกมาชัดเจนว่าลาออกแล้วนะฮะ
แล้วก็จะมาต่อสู้ด้วยความบริสุทธิ์ใจเขาว่าอย่างนั้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่ด่วนเข้ามาเลย อืม
นะครับอีกหนึ่งเรื่องสรุปเลิกตอนแรกวันนี้วันที่สิบแปด

เขาบอกเขาเลยขอเขาขอเขาขอโชว์
แสงกระทบอะไรพวกอย่างเงี้ยอีกทีหนึ่งค่ะก็จะมาสรุปคดีอีกทีน่าจะเป็นยี่สิบสองนะคะ ยี่สิบสองแต่วันนี้รู้สึก ทางตำรวจบอกโอเคละสิ้นเดือนเนี้ยเราคงจะได้สรุปแล้วล่ะว่า คดีแตงโมเป็นอะไร แล้วก็ อีกหนึ่งสิ่งที่เมื่อวานเป็นเกิดขึ้นในโลก Twitter หรือโลกออนไลน์เลยคือ ที่เขาบอกแซนเป็น

ด่าอยากให้ทุกคนรอดูความจริงศาลอนุญาตเออผัดฟ้องกติกเนี่ยครั้งที่สามเนี่ยอัยการรอรับสำนวนคดีแตงโมเนี่ยยี่สิบเอ็ดเมษายนนี้แล้วนะ ทั้งหมดทั้งมวลคือมันเป็นประเด็นฮะมันเป็นประเด็นตลอดทั้งเออจริงๆแล้วเล่นเล่นน้ำกันเสร็จเนาะเสาร์อาทิตย์ เมื่อวานเนี่ยหนักๆคือเมื่อวาน
บ่ายๆคือคนติดตามกันไม่หยุดจริงๆสำหรับคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาเนี่ยโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่ถ่ายเห็นแต่ด้านหลังที่เมื่อกี้เราเปิดให้คุณดูไปเนี่ย แล้วก็เขาบอกว่ามีการเคลื่อนไหวของคุณเบิร์ตด้วยใช่ไหมคุณหนุ่ม คุณเบิ ร์ตมีลงคุณเบิร์ต ลงรูปคุณ แตงโม ค่ะ เป็นภาพด้านหลัง แต่ไม่ได้พูดอะไร อืม แต่ เขาลงรูป ใช่ เนี่ยเขาลงให้ดู ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้ตามเลยเรื่องนี้พอดีผมไปวุ่น กับเรื่องใช่ไหม เขาก็ไม่ได้พูดอะไรแต่ก็แบบว่า บาง คนก็เอามา เปรียบว่าใช่ แตงโมหรือเปล่า อืมเหมือนแบบว่าคุณเบิร์ตเขาก็ได้แบบว่าดูคงดูคลิปอันเนี้ย จริงๆ

อีกครั้งหนึ่งก็คือกระติกเนี่ยแหละนะครับ
เกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานแล้วก็เจ้าพนักงานผู้มีอำนาจ
สืบสวนคดีอาญาประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งเจ็ดสอง
โดยสารแขวงนนทบุรีเนี่ยอนุญาตให้ผัดฟ้องครั้งที่๒

ก็ได้ยื่นคำร้องผัดฟ้องครั้งที่สามแล้ว

จากผู้ต้องหาเนี่ยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นสอบสวน
ซึ่งสารแขวงนนทบุรีพิจารณาแล้ว
มีอำนาจสั่งอนุญาตให้ผัดฟ้องครั้งที่สามเป็นเวลาหกวัน
จนถึงวันที่ยี่สิบสองเมษายน
มีรายงานว่าในวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะฮะ
ทางสำนักงานอายการจังหวัดนทบุรีเนี่ย
ก็จะรับสำนวนจากพนักงานสอบสวน
แล้วก็จะมีการตั้งคณะกรรมการ
ทำงานพิจารณาสำนวนคดี
หากคดีนี้อายการยื่นฟ้องปุ๊บ
ทางญาติผู้ตายอาจจะยื่นคำร้อง

เรียกว่าให้จ่ายค่าสินไหมทดแทนได้ไง

ก็นี่ก็เป็นเรื่องของแตงโมที่หลายหลายคน
เชื่อว่ามันก็ยังมีคนติดสืบกันอยู่เนาะ

ตำรวจเขาบอกว่าสิ้นเดือนนี้เราจะได้รู้แล้วล่ะ

ใช่เนี่ยล่าสุดเนี่ยตำรวจเขาบอกว่า
สักสิ้นเดือนนี้เราคงจะได้รู้กันแล้วว่า

เพราะบางคนก็บอกว่ามันมีอยู่คลิปนึง

แตงโมตกเรือจากไปปัสสาวะจริงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย

บอกว่าวันนี้แม่มดดำมีความหลัวมากแม่
คือเท่แบบว่า
ดูแบบ ดูเท่ ดูเป็นดูเป็นตัวผู้แม่
ช่างทำผมฉันดักดานไหมเธอ ดักดาน

เธอนี่มันเอามาหิบผิดมนุษย์มนาช่างทำผมฉันเธอยังไม่เว้น
พี่เปิ้ลช่างทำผมเขาถึงขนาดกระสายหัวเลยเห็นไหม

โควิดถูกต้องแล้วใช่ไหม ไม่

ดีกว่าไอ้ซองเตาลีดบ้าบอยมึง
มีชื่อทรง เรียกทรงเตารีด ทรงเตารีดนะ

มันปัดปัดมาอย่างนี้เอ้ยมันเปลี่ยนบ้างเนี่ยเหมือนกูฟูเฉิง อีบ้า
วันเดอร์เนี่ยแม่อะ ใครทำให้ นี่ กล้องสิ อันนี้พี่ก้องอันนี้ทรงปกติของพี่มดใช่ไหม ทรงยอดฮิต บอกแล้ว เออ แต่อันนี้มันเห็นด้านข้างพี่หนุ่มเนาะ ดูไกล
พี่หนุ่มแหม่ม อีบ้า อีบ้า

เออเออเนี่ยอย่าไปขึ้นดิเออปัดให้มันเป๋ไป

ตกลงมานิดนึงก็ดีนะ พักโฆษณาเดี๋ยวมาค่ะ เออ ใหม่ Sparkle Hemp.

เมล็ดกัญชง ยิ้มยาย่า ยิ้มสปาร์ค

อายไลเนอร์มิสทีน ไปค่ะ อ้าว พี่พี่เข้าแล้ว เออ

พี่มดกำลังให้ดูรูป ฉันกำลังดูอยู่

ถ่ายรูปกระเทยแต่งหญิงกันเต็มเลยเถอะ

จริง
ไปดูกรณีของสองมูลนิธิกู้ภัยนะครับ

สุดท้ายมีคนหนึ่งเสียชีวิตนะครับ

ตอนนี้กำลังตามตัวผู้ก่อเหตุกันอยู่คุณผู้ชมครับ

พลตำรวจโทสำรานนวลมานะครับ
ท่านก็เร่งตรวจสอบเหตุทะเลาะวิวาทนะครับระหว่างกู้ภัยสองมูลนิธิ
โดยขณะเกิดเหตุพบว่าอาสากู้ภัยกว่า แปดสิบ คน
พร้อมด้วยรถยนต์ของอาสากู้ภัยยี่สิบคันนะฮะ
ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่สามารถเข้าไปถึงที่เกิดเหตุได้ จากนั้นครับเจ้าหน้าที่ได้มีการเจรจากับอาสาป่อเต็กตึง
ให้อยู่ในความสงบ แต่ก็มีบางส่วนเนี่ยนะฮะ
ยังเข้ามาในลานจอดรถของห้างเพื่อมาอ่าเพื่อมาหากลุ่มนะฮะ
เป็นกลุ่มอาสาของสยามรวมใจ ต่อมาได้ยินเสียงคล้ายเสียงปืนดังขึ้นสี่ห้านัดครับ
เบื้องต้นนะพบว่ามีเจ้าหน้าที่อาสาของป่อเต็กตึง
ถูกกระสุนปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่นะครับจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา เนี่ยฮะตรงจุดนี้เนี่ยครับ
ทางด้านพันตำรวจเอกดวงโชตินะฮะท่านก็เปิดเผยบอกว่าตนเองเนี่ย
ได้ลงพื้นที่ไปทำการตรวจสอบนะครับพร้อมกับเรียกกำลังตำรวจสนับสนุน
เพื่อให้เข้าตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับโดยระหว่างนั้นเนี่ยก็มีการด่าทอ
คว่างปลาสิ่งของใส่เจ้าที่ตำรวจด้วยแล้วก็ยังมีการทำร้ายร่างกาย
สิบตำรวจเอกกิติศักดิ์ศรีชัยจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บบริเวณใบหน้า
รวมไปถึงนิ้วมือ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ
ทางฝั่งของสิบตำรวจเอกกิติชัยต้องเข้าเฝือกเลยนะ

ส่วนผู้ก่อเหตุที่เหลือจะมีการเร่งติดตามตัวไปดำเนินคดีต่อไป

ใช่ตรงพระรามสี่ตรงแยกเลยเลยช่องสามมานิดเดียว เนี่ยตรงนี้เลย
ตรงนี้คือทางลงทางด่วนแล้วตรงมา
เต็กตึงปิดถนนเลยไม่ให้คนผ่านเลย แต่คือตอนนี้เราคนน้อย เราคนแค่ ยี่สิบ คน คนไม่เป็นน่ะ ก็ไปหา
เยอะมาก มันปิดเลยอะ
นี่ เรามีแค่ยี่สิบกว่าคนเอง พวกมันมาปิดถนนรถร้อยกว่าคัน ตึงนะครับ มาตีรถนะครับผู้กองตึงนะครับ ดูนะครับนี่ครับ
นี่นะครับ ปอตึงนะครับ ดูดิ ดูดิ
ก่อน
เนื่องจากหาซื้อปืนกันง่ายเกินประเทศไทยอะ จริง ตอนนี้ก็ จะแบบว่าจริงจริงก็ควรจะอยู่แล้วนะพี่นะ
เขาจะแบบว่าเขามีมีคณะกรรมการทำงานที่แบบว่าเกี่ยวกับการขายซื้อขายปืนเนี่ย
จบใช่ไหมจบข่าวแล้วนะ จบตั้งนานแล้วรอคุณขึ้นข่าวใหม่ จบข่าวคุณยังนะ
เจ็ดวันอันตรายอืมสรุปแล้วเสียชีวิตทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบแปด
ศพนะฮะซึ่งวันนี้จริงแล้วนายนิรัติพงศิษฐิถาวรเนี่ย
ประหลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยหัวหน้ากลุ่มภารกิจด้านสาธารณภัยและพัฒนาเมือง
เปิดเผยว่าศูนย์อำนวยการป้องกันและการลดอุบัติเหตุทางถนน
เนี่ยนะครับ ช่วง ถนนฮะถนนครับ กรุณาใช้คำว่าถนนนะฮะ อย่าใช้คำว่าถนนนะฮะ ถนน รวมสถิติเจ็ดวันเนี่ย

เกิดอุบัติเหตุทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบแปดครั้ง

ขับรถเร็วเกินเกินกำหนดเนี่ย

ยี่สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง นะฮะที่
จริงแล้วอุบัติเหตุที่เกิดสูงสุดคือเป็นรถจักรยานยนต์ถึงร้อยละแปดสิบสองเลยนะ
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด แน่นอนอายุทยาเพราะมันเป็นทางเข้าเมืองอะเนาะ
อายุทยาเชียงรายเพชรบุรีส่วนจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดได้แก่เพชรบุรีฮะเก้าคน
และจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดคือกรุงเทพมหานครกำแพงเพชรพระนครศรีอยุธยาราชบุรีร้อยเอ็ด นะครับ
ลำปางสงขาสุพรรณบุรี การเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้เจ็ดวันเนี่ย
มีอุบัติเหตุทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ครั้งมีผู้บาดเจ็บ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า คนแล้วก็ เสียชีวิต สองร้อยเจ็ดสิบแปด ศพทั้งหมดนะฮะ
ราคาสามร้อยห้าสิบบาทเขาบอกว่าส่งฟรีค่ะปรากฏว่าสิ่งที่เขาได้มาได้เหมือนกัน
ได้มาเป็นปลากระป๋องกับสายชาร์จสองเส้นอยู่ในนั้นเส้นละยี่สิบ
สื่อข่าวเลยต้องเดินทางไปที่ห้องพักย่านบางบัวทอง

ไปหานิดนึงค่ะต้องไปหานางสาวปริศนาขุมทรัพย์เขาเป็นผู้เสียหายนะคะ
แต่เมื่อของมาถึงได้ปลากระป๋องมาหนึ่งกระป๋อง
แล้วก็สายชาร์จโทรศัพท์อีกสองเส้นเส้นละยี่สิบบาท
นี่นี่โละออกสามร้อยสิบบาทส่งฟรีเห็นไหมล่ะ

ซึ่งเขาก็สั่งของไปเพราะว่าเขารับรองว่าเชื่อถือได้

และถ้ามาส่งแล้วเนี่ยไม่ใช่โทรศัพท์
เขารับนะรับรองคืนเงินจริง

มันเป็นปลากระป๋องกับสายชาร์จสองเส้น
เขาก็เลยมีการติดต่อไปที่ปรายศนีย์บอกว่าให้ระงับการจ่าย
ปรายศนีย์บอกว่าปิดยอดไปแล้ว

ทีนี้ตัวเขาเองเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ติดต่อกลับไปทางร้าน
แต่เห็นว่าทางเพจเนี่ยบล็อกตัวเขาเองไปเรียบร้อยเลย
ส่งมาปุ๊บเป็นเรื่องเป็นราวบล็อกไปแล้ว
แล้วก็ไปเปิดเพจใหม่อีกค่ะ

ตอนสั่งซื้อเนี่ยเขาไม่ได้ระบุด้วยว่าเป็นรุ่นอะไรอืม
บอกแต่ว่าเป็นโทรศัพท์เนี่ยได้โทรศัพท์แน่นอน
ไม่ใช่กล่องสุ่มอันนี้ไม่ใช่กล่องสุ่ม
ตอนนี้รู้สึกผิดหวังมากเพราะคิดว่าเป็นโทรศัพท์
แล้วก็อยากจะฝากเตือนทุกคนที่สั่งซื้อของออนไลน์นะคะ
ให้ระมัดระวังไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นแบบเขาได้
เนี่ย สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ ซื้อได้ยังไงแต่ก็โดนทุกวันนี้มันหลอกกันเยอะจริงๆนะ
นี่นี่ โละโละ เอาว่าไง สงการอะ โละออก โล โละออกสามร้อยห้าสิบบาท โละออก อืม
มีบริการเก็บเงินปลายทาง สามร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบส่งฟรีของแท้แน่นอน นี่ไง
ไม่แท้คืนเงินเต็มจำนวนเก็บเงินปลายทาง
รอจ่ายที่หน้าบ้านได้เลย สามร้อยห้าสิบ
ศูนย์จำหน่ายมือถือภาคตะวันออก
รับประกันเครื่องหนึ่งปีเต็มโอ้โหสามร้อยห้าสิบบาท
บาทได้เยอะเนอะ รับประกันหนึ่งปีเต็มนะ นั่นไง เรียบร้อย
อยู่จริงอันนี้ ไม่หยุดค่ะ ช่วงสงกรานต์นี่แก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาหยุดทำงานหรือเปล่าแม่ หนูหนูเห็นใคร ได้ดูข่าวป่ะ
ไทยรัฐนิวโชว์อะ แก๊งคอร์เซ็นเตอร์ปุ๊บทุกวันนี้ ปรากฏว่ามันรู้ว่าประเทศไทยปราบปรามใช่ไหม ทำไม
แต่เราจะเริ่มไปปรับรู้ไหมทำไง เอาคนมาทิ้งไว้ข้างทางแล้วให้รอให้ตำรวจมารับทำไงครับ
ที่กัมพูชาเยอะแยะเลยอะ คนไทยแบบรอแบบคนมารับอะ ตอนนี้มันมีมีทั้งหมดอยู่เกือบ
จริงเริ่มปล่อยแล้วตอนนี้ก็เริ่มปล่อยออกมาแล้ว
สงการเขาหยุดกลับบ้านกันแล้วค่อยกลับไปทำงานใหม่
แล้วเราเห็นรูปบางคนขึ้นมารับงานพาร์ทไทม์อะไรอย่างนี้
ต้องระวังนะแบบนั้นเวลาเห็นที่เขาชักชวนกันไป
ไม่มีหรอกเงินเดือนเดือนละห้าหกหมื่นทำงานแบบจริง

นี่อมหิตนะอีหนุ่มกับช่างแก่มึงไม่เว้นไว้เลย
จริงนี่เธอมันเอามาผิดผิดมนุษย์มนา
งั้นก็ดักดานต่อไปแล้วกัน
ถามว่าช่างช่างของฉันอะทั้งวงการทำใครบ้างอะ

คุณก็ไม่ต้องให้เขาทำคุณก็ส่งเสียให้เขาไป

เออให้เขาไปอยู่กับเมียเด็กคุณก็จ่ายตังค์ให้เขาไปช่วยเขาไป

เพราะอยู่ดีก็ไปเที่ยวแล้วก็ไปถอดหน้ากากแล้วไปแบบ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

แต่ของคุณของคุณต้องระวังนะคุณดำ

เออเป็นห่วงจริงเดี๋ยวติดกับคุณคุณเข้าสีดำเลยนะ

กันจนเจอเธอเคยได้ยินไหมคำนี้

โชคดีนะกูมีเครื่องฟอกอากาศติดตัว

เออด่าเขาใหญ่ไงเธอเขาไอ อุ้ย

น่ะเชื่ออะไรไม่ได้สักอย่างบรรจุลบบรรจุบวก

โอ้คือแบบ คือดีนะลูกตรงนี้ยังไม่ติดนะ
ใช่ อยู่ด้วยกันตลอดนะนะ
มันแล้วแต่ภูมิเขาถึงบอกว่าภูมิคุ้มกันสำคัญจริงนะ
อะเดี๋ยวขายของอีกแล้วไปจะออกเบรกเถอะไป

เธอเนี่ยอย่าไปแว้งกับคนช่างผมช่างผมนะเธอ

ดีมากเพราะไม่เพราะผมคุณมันชอบตั้งขึ้นไปข้างบนไง
แต่เอาเป็นอย่างนี้เป็นเป๋ หนุ่มสารแหน่ไม่ต้องไปสารแหน่

ไม่ห้อยแล้วกลัวแล้ว
เนื้อเบาซึมไวสบายผิว
คุณปรินา เอ๋ปรินาไกรคุบ
ตอนนี้อย่างที่บอกว่าไก่ก็ไม่มีให้เลี้ยงสภาก็ไม่มีให้เข้า
สู้โดยไม่สู้ไม่คำนึงถึงผลกระทบกับตัวเองจงรักภักดีถวายชีวิต
เพื่อนเห็นใจยกเว้นสอสอคนหนึ่ง ที่เข้าไปใส่ร้ายกับพลเอกประวิตร
หาว่าตนเนี่ยสนับสนุนนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ครั้งต่อมาอ้างว่าตนไม่มีศักยภาพส่วนคู่แข่งคือเทวดา
ที่ผ่านมาสอสอที่ไปใส่ร้ายตนกับพลเอกประวิทย์นั้น
มีผลประโยชน์ร่วมกับคู่แข่งตนโดยที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย
จะบอกด้วยว่าระบบประชาธิปไตยถึงเวลาเลือกตั้ง
ประชาชนจะเป็นคนชี้ขาดว่าต้องการตัวแทนแบบไหนไปรับทำงานรับใช้
ใครจะพูดยังไงก็ได้ผลลัพธ์จะอยู่ที่การเลือกตั้ง
ครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่หนักหนาอยู่ไม่ได้หนักใจ นะฮะ
ประชาชนแต่หนักใจคนในพรรค พลังประชารัฐ ตนเชื่อว่าการเลือกตั้งซ่อมในพื้นที่บ้านของตน
ประชาชนจะเลือกพักพลังประชารัฐอีกเพื่อที่จะได้ตัวแทนมาสารต่อ
ในเรื่องปากท้องการทำมาหากินโดยเฉพาะเรื่องน้ำบาดาน
และแหล่งเก็บน้ำที่พลเอกประยุทธ์จันโอชามอบให้พลเอกประวิทย์เนี่ยคุมอยู่
นะฮะซึ่งการเลือกตั้งปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ย
คู่แข่งตนพ่ายแพ้ม้วนเสือกลับบ้านเองเพราะปรินาใจถึงและตัวจริงน่ารัก
นางว่าอย่างนั้น แต่ก็หลังจากนี้ไปก็ลงไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้แล้วนางตลอดชีวิตแล้วนางก็ไม่ได้กลับมาเป็นนักการเมืองอีกแล้ว
ตลอดชีวิตจริงคุณปรินาเนี่ยถือว่าครอบครัวของเขาเนี่ยเป็นครอบครัวนักการเมือง
อย่างอย่างสมบูรณ์จริงนะฮะตั้งแต่รุ่นพ่อมารุ่นพ่อแล้วก็มารุ่นคุณเอ๋
คุณเอ๋เนี่ยเมื่อก่อนเคยอยู่เพื่อไทยด้วยซ้ำไปอืมตอนสมัยนายกยิ่งรักเนี่ย
คุณเอ๋ยังอยู่เพื่อไทยอยู่เลย แล้วก็เล่นการเมืองมาตลอด จนครั้งเนี้ย
จริงก็ถึงว่ายุติบทบาททางการเมืองของคุณเอ๋ปรินาเดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่า
ปรินาเนี่ยจะมีบทบาทก็โอเคละเดี๋ยวจะต้องไปต่อสู้กันในชั้นศาลอีกครั้งหนึ่ง
เกี่ยวกับเรื่องว่าที่ดินของเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ
เพราะว่าเป็นห่วงลูกแล้วก็ครอบครัวมากมีการทานข้าวรวมถึงใกล้ชิดกับคนในบ้านนะคะ
คุณเบลเขามีการอัดคลิปวิดีโอนี่นะคะ พูดเสียงสั่นเลยบอกวันเกิดปีนี้เนี่ย
ขอบคุณทุกคำอวยพรเพราะว่าเป็นวันเกิดที่เตอร์ไพรส์มาก
อยากจะบอกทุกคนให้ดูแลตัวเองมันติดกันง่ายมาก
งกรานเนี่ยเราก็มีไปทานข้าวกับคนที่เรารัก ที่เป็นห่วงมากที่สุดก็คือ
ห่วงคนในบ้านค่ะเป็นวันเกิดที่เสียน้ำตาทั้งในความตื้นตันใจ
ลูกก็อวยพรแล้วก็เพื่อนทั้งแฟนคลับทุกคนก็ยังอวยพร
ขอบคุณที่คิดถึงกันนะคะตอนนี้ก็ยังกักตัวอยู่ที่บ้าน
เดี๋ยวสิบวันเราเจอกันนะลูกศิษย์ด้วยขอโทษด้วยที่ไม่ได้ไปสอน
นี่แหละก็คือจริงเขาบอกว่าอยากจะให้เช็คทั้งน้ำลายแล้วก็จมูกนะคะ
เพราะว่าตอนที่คุณเบลเขาเช็คจมูกเนี่ยไม่ขึ้นแต่พอเช็คน้ำลายเนี่ย
มันขึ้นสองขีดเลย พี่ถามนิดนึงดิเช็คน้ำลายนิด
คือเวลาตรวจมันต้องทำยังไงนะพี่ทำให้เป็นอะพี่พยายามแล้วอะ
ก็เอาน้ำลายออกมา คือถุยออกมาเฉยเฉยเหรอ
บางคนเขาทำแค่เอาน้ำลายออกมามันก็จะมีตัวดูดอย่างนี้ค่ะ
มันจะมี แต่หนึ่งห้ามกินข้าวกินน้ำอะ เขาทำยังไงอะ
ส่วนใหญ่เขาจะตรวจตอนเช้า ก็คือตื่นปุ๊บแล้วพี่ยังไม่ได้ทานน้ำทาน ข้าว ตื่นมาต้องตรวจเลยเราต้อง ทำยังไงตื่นมาให้มันออกมาหรือ พี่ก็บ้วนน้ำลายลงมาใส่ถ้วยแล้วก็ดูด

แต่มันตรวจยากไงแต่เขาบอกมันแม่นจริงหรือเปล่าเขาบอกว่าตรวจน้ำลายเนี่ยแม่นยำกว่าจมูก
แต่ทีมงานพี่อะพวกที่ติดเนี่ยนะตรวจจมูกแยงจมูกเนี้ยไม่เจอ

แล้วทำยังไง มันเอาที่ตูดจมูกอะเอาไปกวาดคอมัน ทำไงคะ

กวาด เสร็จปุ๊บจริงแล้วก็ปุ๊บปุ๊บขึ้นเลยสองขีดยินดีด้วยคุณได้ลูกชายเลย
จริงเหรอจริงอ๋อมันทำได้เหรอ?
เอาไม้ไปกวาดในกระพุงแก้มในคอ
เพราะอย่างของตัวคุณเบลเองเขาบอกว่า
ตัวคุณเบลเขาเนี่ยเขารู้สึกว่าเขามีเสมหะแล้วมันคันคอ
ตรวจจากน้ำลายปรากฏว่ามันขึ้นจมูกเนี่ยเขาไม่เจอ
เขาใช้น้ำ สามคนเนี่ยมันใช้แบบนี้หมดเลยแล้วก็
แล้วก็เนี่ยคนเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ตรวจน้ำลายอะเจอมากกว่าจมูก
ทีนี้พี่ก็เลยไม่รู้ว่าเอ้าสุดท้ายแล้วมันคือตรวจยังไงกันแน่ว่าตอนนี้งงกันหมดเลยพี่ตรวจแต่จมูกไง หนูก็
แต่เคยเอามากว้านที่คอเหมือนกันนะแต่มันจะอาเจียนอะมันก็แบบมันก็ มันจะต้องลึก
เนี่ยไอ้คนที่ติดเจอหมดเลยหมดเลย
พี่ก็เลยบอกว่าอิ๋วไปซื้อที่ตรวจน้ำลายมาตรวจดิ ตรวจสองอันไม่เจอ
ไม่แต่ตรวจน้ำลายถ้าเธอกินข้าวกินน้ำมาก่อนครึ่งชั่วโมงมันไม่เจอ
ตื่นแล้วก็ตรวจถูก ไม่เจอ แต่จมูกเจอ อ๋อตรวจตื่นแล้วเจอตรวจเลยเหรอ มันแล้วแต่คน ไม่เจอ แต่จมูกเจอ
แล้วแต่คนจริงว่าเชื้ออยู่ ตรงไหนเลย เพราะฉะนั้นมันก็ต้องตรวจทั้งสองอย่างไหม ก็เลยไม่รู้เนี่ยมันก็เลยงงไปหมดเลยเนี่ย
แสดงว่าเอาที่ตรวจจมูกมาตรวจคอก็ได้ใช่ไหม ได้ใช่ไหม ใช่ไหมตรวจเหมือนกันป่ะ
จีน่าจีน่าก็ใช้น้ำลายตรวจป่ะตรวจคอ ไม่เขาเอาไอ้ที่ตรวจจมูกอะไปกว้านคอแล้วมาตรวจ

ทีแรกเลยอะ เห็นไหมล่ะ

จีน่าเกินสิบวันแล้วลูกเออเต็มไกลๆก่อนก็ได้

ตอนแรกแหย่จมูกไม่เจอแต่แล้วเราก็เอาที่แหย่ไออันที่สองอะ ล้วงลงไปในคอค่ะตรงที่เจ็บคอ

ใช่แล้วตอนเช้ามาตรวจอีกทีหนึ่งก็แหย่จมูกก็เจอ
หมายถึงว่า คอมันขึ้นเร็วกว่า
เนี่ยแหละมดดำลองลอง กว้านดูสิตรวจใหญ่เลย จะจะคว้านแล้วเนี่ยแต่เสียงแหบอะเธอ

ไม่อาจจะไม่เจอเชื้อนะเชื้ออย่างอื่นแทน

อ๋อนี่คุณสบายคุณชินอยู่แล้ว
คุณหมิวเขาบอกว่าอย่าหาทำนะคะ
ความจริงทำไม่ได้ที่จะเอาแบบจมูกไปทำแบบน้ำลาย

เขาบอกว่าบางยี่ห้อไม่ได้ทำมาเพื่อการนี้
มันจะมียี่ห้อนะคะที่เขาวิจัยออกมาว่า
สามารถทำที่กระพุงแก้มอย่างนี้ได้
เอาไปกวาดตรงกระพุงแก้มมันจะมีบางยี่ห้อ

นางไปร้านขายยา คุณมิวเขียนบอกเลยเนี่ย

เนี่ย พี่เขาบอกมาแล้วเออ

ไม่ต้องเครียดเดี๋ยวหายแล้วแป๊บเดียว
ดูข่าวใส่ไข่เป็นเพื่อนกันไปได้นะคะ

คือตอนนี้น้องส่งเข้ามาให้ดูเยอะมากนะครับ
วิธีการตรวจแบบน้ำลาย

แล้วก็โอ้โหนี่มีคนตรวจเยอะแยะมากมาย
อันนี้ตรวจตอนตื่นนอนแล้วนี่มีอาการลูกคันคอยิก
ตรวจน้ำลายขึ้นจางมากแต่อย่าจมูกเข้มเลยค่ะ

ด้านบนตรวจน้ำลายด้านล่างตรวจโพงจมูก

เพราะคนที่โดนตรวจมีอาการ

เห็นแต่ตรวจจมูกไม่ไม่เห็น

หรือคันคอให้ตรวจจากน้ำลายค่ะ
แต่ถ้าคนไหนที่มีน้ำมูกเนี่ยตรวจจากโพงจมูกให้ลองดูถ้าเกิดเรา
การแล้วแล้วอยากจะเช็คว่าเราเป็นหรือเปล่านะคะ นายกให้รับเฝ้าเราอีกเจ็ดวันใช่ไหมคะจากนี้หลังสงกรานต์ ใครที่แบบกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแลตัวเองช่วงนี้
กลับมาทำงานก็ตรวจเอทีเคกันหน่อยนะคะ

สวัสดีฮะ ค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา